เน้นหนักๆ ชัดๆ ทุกคำ
นึกถึงหน้าแม่ แล้วส่งพลังมันออกมา

จะอดทนจนกว่าเธอจะส่งใจที่เจ็บมา

ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น

ใช้เพลงฝนเทลงมา
ทำให้ใจกรรมการและคนดูชุ่มชื่นไปด้วยความน่ารัก
และคว้าคะแนนในยกนั้นไปได้สำเร็จ
ทำให้คะแนนของทีมสมิลาพาเพลิน
ทิ้งห่างออกไปอีกถึงสี่คะแนน

การแข่งขันกำลังเข้มข้น
เรามาเอาใจช่วยเด็กๆกันต่อใน
ร้องได้ยกกำลังซ่าครับ

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่า

เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
เวทีนี้นะครับมีแต่เด็กเสียงดีแล้วร้องเพลงเพราะนะครับคุณผู้ชม

ถ้าทีมไหนชนะจะคว้าทุนน้ำใจกลับไปสูงถึงหนึ่งแสนบาท
ส่วนอีกหนึ่งทีมนะครับที่ร่วมแข่งขันด้วย
ก็มีทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปถึง สามหมื่น บาทครับท่าน
และวันนี้นะครับก็มีคณะกรรมการใจดีที่สุดในโลกอยู่ที่นี่แล้วนะครับทั้งสามท่าน
พี่ฝนธนสุนทรนะครับแล้วก็พี่ไอซ์สลันยูครับทั้งสามท่านสวัสดีครับ

เก้ายกเนี่ยตอนแรกก็ใจหายเหมือนกันนะคือแบบเราก็ลุ้นไปกับเด็กนะครับไม่อยากให้เขาทิ้งห่างกันมาก
แต่เขาก็ตีตื้นกันขึ้นมาได้แล้วเพราะว่าในตอนนี้จากคะแนนสะสมนะครับ
ทีมสมิลาพาเพลินมีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบเก้าคะแนน
ทีมเด็กอ้อนพระนครคิรีมีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบห้าคะแนน
วันนี้นะครับจะเป็นการแข่งขันในยกสุดท้ายของรอบที่สาม
รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายกโดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้นพร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังคือสี่คะแนน
ต้องจับตาดูให้ดีว่ากรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน
ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ในรอบที่สามยกที่เก้านะครับผม
ส่วนน้องนโมนะครับเลือกเพลงฝากใจใส่กระทงนะครับของคุณอาสันติดวงสว่างนะครับผม
เพลงนี้นะครับก็มีความยากเรื่องการออกเสียงชัด และก็การร้องให้หวานและก็เพราะ
เพราะว่าคุณอาสันติดวงสว่างนะครับเป็นเจ้าพ่อเพลงหวานอยู่แล้วนะครับทำยังไงถึงร้องให้หวานๆแล้วก็กินใจนะครับผม
เพลงไทยครับวันนี้มาร้องเพลงที่เดิมนะครับ ความยากง่ายของเพลงมีไหมครับเพลงนี้ครับ ครับ
เหมือนเดิมนะครับเสียงสูงต่ำแล้วก็การใส่อารมณ์ให้ถึงเพลง

เอาอย่างนี้เลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเหลื่อมล้ำต่ำสูงกันให้ครูบาอาจารย์ที่นั่งอยู่ตรงข้างหน้าเราเนี่ยพี่ไอซ์สอนเพลงไทยดีกว่านะครับ

เป็นครูในสายลูกทุ่งให้สอนนโมนะครับ

ไม่มีหน้าที่เชิญกลับได้ครับ

ที่เดิมเนี่ยที่น้องเพลงไทยกำลังจะร้องเนี่ยจริงแล้วมันมีเทคนิคการร้องให้มันถึงใจชาวร็อกเนี่ยทำยังไงครับพี่ไอซ์ ขอขอท่อนฮุกที่เดิมหน่อยครับ
ก็อยู่เคียงไม่ห่างเธอแค่เปลือกใจที่บอกมางมาบังคำไว้
จะอดทนจนกว่าเธอจะส่งใจที่เจ็บมาให้ฉัน

เอ่อช่วยช่วยบอกนักดนตรีด้วยช่วยขึงหนังกองหน่อยฮะหย่อนไป
เอาใหม่ ร้องเนื้อเดิม
เน้นหนักชัดทุกคำ
นึกถึงหน้าแม่ แล้วส่งพลังมันออกมา
จะอดทนจนกว่าเธอจะส่งใจที่เจ็บมาให้ฉัน

มาแนวลูกทุ่งสายลูกทุ่งบ้างครับ
ลูกทุ่งเนี่ยมันก็ต้องมีความซื่อแล้วก็จริงใจในเสียงด้วย
อ่าพี่ฝนขอลองฟังหน่อยครับ
นิโค
เป็นพระโชคชะตา
ให้เราเกิดมา
แล้วยายต้องให้เจ็บช้ำ
แต่ว่านี่อาจจะยาวไปหน่อย

นี่ คงเป็นโชคชะตา

แต่อย่าดึงอย่าลากจนมันยานคาง

เพราะฉะนั้นนะครับทำอย่างที่ครูบาอาจารย์แนะนำเอาไว้

ขออนุญาตขึ้นไปบนเวทีได้ไหมฮะ

ลูกทุ่งนี่จะเป็นอะไรที่จังหวะช้า

คนดูต้องเปลี่ยนเป็นกล้องทันที
น้องเห็นไฟแดงที่ไหน
น้องจะต้องจ้องไปอยู่ตรงนั้น

เออเออ เออหาไฟแดงหาไฟแดง

นี่คือระบบของลูกทุ่ง

อยู่ไหนวะ เห็นไหม
ไปสอนน้องเอาไว้น้องมันก็จำทุกกระเบียดนิ้วอะ

ส่วนชาวล็อกเนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้
ต้องใช้พื้นที่ให้เป็น
แล้วให้คนดูต้องมีส่วนร่วม

สวัสดีครับ

เสียงเสียงกูหมดแล้วขอเสียงกูหน่อย
อย่าใช้ขอเสียงคนดูมากเพราะเสียงเราจะหมด
ดูน้องเขาเหมือนเหมือนรู้สึกว่า
ไม่มีประโยชน์เลยพี่ ไม่

เฮ้ยเอาเว้ย เออ เออ
ไปไปไปขอเสียงหน่อย เออ เดี๋ยวลุก
มาแข่งร้องเพลงหรือมาเที่ยวสวนสยามอะลูก

ใครจะเป็นคนเริ่มต้นร้องก่อนครับ

เป็นธรรมดาที่เธอโดดเดี่ยว
ทำอะไรเหมือนเธอเดินอยู่คนเดียว
เหน็ดเหนื่อยกับปัญหาไม่มีใครมาเข้าใจ
คงเวลาที่ผ่านมาจะเปิดตาหรือปิดใจกันเลยไม่รู้
แค่รับตาและเปิดใจเธอเจอเจอจะเจอใครที่เขาเป็นห่วง
ลองดู ฉันนี่ไงที่มันยังรักเธออยู่
ฉันคนนี้ที่เธอเจ็บ
ช้ำเท่าไร
ก็อยู่เคียงไม่ห่างเธอแค่เปลือกใจที่บอกมาเมื่อบังคำไว้
จะอดทนจนกว่าเธอจะส่งใจที่เก็บมาให้ฉัน
ที่เดิม
จนธรรมดาที่เธอโดดเดี่ยว
ทำอะไรมันเธอเดินอยู่คนเดียว
เหนื่อยกับปัญหาไม่

คงเวลาที่ผ่านมาจะเปิดตาและปิดใจกันเลยไม่

ด้านเหลือมา
ยังรักเธออยู่
ฉันคนนี้
ที่เธอเจ็บช้ำเท่าไร
ก็อยู่เคียงไม่ห่างเธอ

เปิดใจเปิดใจเปิดใจ ให้ฉัน

เอาล่ะสิน้องเพลงไทย

ในที่มันยัง

ที่มันยังรักเธอ

ฉันทน

เท่าไหร

และเปลือกใจที่บองบางมาบังคำไว้
จะอดทนจนกว่าเธอจะส่งใจที่เจ็บมาให้ฉัน
ที่ เดิ ม ที่ เดิ ม
ร้องแบบตื่นเต้นมวลท้องแต่ก็ประคองจนจบ
จังหวะที่หยุดร้องมันเกิดอะไรขึ้นลูกเพลงไทยครับลูก มันจะ

มันมาจากความตื่นเต้นหรือมันมาจากการที่กระโดด
จนรู้สึกว่าร่างกายมัน มีลมตีขึ้นมา
มันไม่ได้เกิดจากความตื่นเต้นใช่ไหม
ตอนขึ้นมาเขาคือเรารู้สึกเลย

ถ้าพี่มีค้อนพี่ก็ให้ค้อนแล้วเนี่ย

ขอโทษหนูหนูลืมไปแล้วหนูผิดไปแล้ว

แต่นี่เขาไม่หลุดจนวินาทีสุดท้ายเลย

เรื่องของ inner ความเป็นศิลปิน

เหลือแค่อย่างเดียวคือควบคุมระบบร่างกาย
และอีกอย่างหนึ่งที่พี่ไอซ์อยากเติมคือเรื่องของการร้อง

ฝึกร้องเสียงประสาน
เพื่อที่บางครั้งถ้าเสียงในเสียงเมโลดี้
มันเป็นเสียงที่ต่ำใช่ไหมครับพี่หอย
เลี่ยงไปร้องในเสียงประสานได้
ส่งใจที่เจ็บมาให้ฉัน

ส่งใจที่เจ็บมาให้ฉัน

มันสว่างขึ้นได้ มันเปลี่ยน

ส่งใจที่เจ็บมาให้ฉัน
ที่เดิม ที่
โอ้ ย เ ห็นไหม

วิญญาณ เอาอะไรพวกเนี้ยไว้ในลูกจบ

โอ้ยขอบคุณพี่ไอซ์มาก ครับ
น้องเพลงไทยผู้มีปัญหาสุขภาพทุกครั้ง

โชว์ให้จบลงได้โดยไม่เลิกกลางคัน
แม้อาการปั่นปวนในท้องจะกำเริบก็ตาม

ก็สำหรับน้องเพลงไทยนะคะ
หนูก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบโชว์สุดท้ายของน้องๆ
ก็เลยใส่เต็มที่เลยค่ะ
ก็เป็นงานยากของน้ำโมแล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้หนูก็รู้สึกกลุ้มใจแทนน้ำโมนิดหน่อยค่ะ
โปรดช่วยลูกทีเพราะลูกมี
แต่ความ ผิดหวัง

เธอจะส่งใจที่เก็บมา

ถึงคิวของน้องนโมนะครับผม
มากับเพลงฝากใจใส่กระทงนะครับผม

ไม่ครับเอาเอาเอาที่ความรู้สึกของน้องแล้วกันนะฮะ

นโมฝากใจใส่กระทงจากน้องนโม
นี่ คง เป็นเพราะโชคชะตา
ให้เราเกิดมา แล้วยายต้องให้เจ็บช้ำ
โถคนดีดูสิเจ้า

มันเหมือนเหยียบยำหัวใจให้แหลกเป็น ผง
ก็คือเดือนเพ็ญฉันเห็นกับตา
เธอคงคู่มาในคืนวันลอยกระทง
เธอเดินเกี่ยวแขนต่อหน้าแฟน
ชมยง ฉันต้องยืนงง
ปล่อยกระทงเหมือนคนใจลอย
พระแม่คงคาช่วยพากระทงลูกไป
ลอยออกให้ไกล ลอยไปสู่เจ้าพญา
ลูกเอาหัวใจ ลูกใส่กระทงล
อยมาขอวอนแม่คงคา
ช่วยรักษาหัวใจลูกที
หากชาตินี้มีบุญและวาสนา
ลูกจะกลับมาขอแม่ของข้าอีกที
ลูกขอวอนแม่คงเมตตา
ปรานี โปรดช่วยลูกที
เพราะลุงมีแต่ความ ผิดหวัง
สุดยอด
ลูกจะกลับมา ขอแม่
ขอวอนแม่คงเมตตาปรานี
โปรดช่วยลูกทีเพราะลูกมี
แต่ความผิดหวัง
เป็นเด็กอัจฉริยะอีกคนนึง
เพราะตอนที่สอนให้เขาขึ้นให้ฟัง
เขาดึงมากเลยนะแต่พอบอกเขาปุ๊บเฮ้ย

เด็กบางคนเขาจะแบบฝึกมาอย่างนั้นแล้วมันติด

นี้คง
เป็นเพราะโชคชะตา
ให้เราเกิดมา
แล้วยายต้องให้เจ็บช้ำ

โหจริงต้องใช้คำนี้
พี่ไอซ์อยากบอกจริง ๆ จากหัวใจเลย

แล้วก็เติบโตขึ้นไปเป็นศิลปิน

นโมติดความคาดหวังเวลาที่ทำงาน

มันออกมาทางสีหน้าแววตาแล้วก็จุดเริ่มต้น
พอนโมเผลอปุ๊บแล้วเผลอร้องมันออกมาจากใจปุ๊บ
มันธรรมชาติมันน่ารักมากลูก
แต่พอถึงเวลาที่ผมตั้งใจปุ๊บท่าผมมันกลายเป็นอย่างนี้
มันจะเกร็ง มัน
มันทำให้ความเป็นธรรมชาติและความงดงามที่พี่เห็นว่ามันสวยงามจังเลย

เพราะว่านโมสื่อสารมันได้ดีอยู่แล้ว
ร้องแล้วปล่อยมันออกมา หลับตาแล้วร้องแล้วจินตนาการว่า
ถ้าผมหลับตาร้องมือผมจะอยู่ตรงไหน
ไม่ต้องคิดว่ามันจะมาขวามาซ้าย
ดนตรีแล้วผมยืนเฉยยังได้เลย
ผมไม่ต้องยืดนะครับ

พี่หอยแค่อยากบอกว่าพี่จะรอศิลปินลูกทุ่งชื่อดังที่ชื่อว่านโมครับ

ทีมไหนเป็นผู้ชนะในยกสุดท้ายนี้นะครับ
ขอเชิญเด็กซ่าทั้งสองทีมขึ้นสู่เวทีเลยครับ
นโมทุ่มความตั้งใจเกินร้อยมาสู้ในการแข่งขันเดี่ยว
เพื่อเก็บคะแนนในยกสุดท้าย
และสิทธิ์ยกกำลังซ่ายังเหลืออีกหนึ่งสิทธิ์จากพี่หอย
ซึ่งถ้าใช้สิทธิ์ให้ใครก็ตาม
จะทำให้สถานการณ์ของเกมเปลี่ยนไป
ช่วงหน้ามาลุ้นกันต่อนะครับ
ทีมที่ชนะคือทีม
ลูกขอวอนแม่คงเมตตาปรานี

จะส่งใจที่เจ็บมาให้ฉัน
ที่เดิม
สิ้นสุดรอบที่สามแล้วนะครับคุณผู้ชม

ต้องใช้เวลาในการบ่มเพื่อที่จะให้มันสุก

ไม่ได้เป็นศิลปินวันนี้ก็ต้องได้เป็นในวันหน้า
เอาใจช่วยน้องทั้งสองคนครับผม

ตอนนี้ท่านคณะกรรมการทั้งสามท่าน
จะให้ทีมไหนเป็นฝ่ายชนะครับ
ทั้งสองทีมต้องการคะแนนจากท่านคณะกรรมการนะครับ
และทีมที่ชนะในยกที่เก้านี้

สมิลาพาเพลินหรือเด็กอ้อมพระนครคีรี

มาลุ้นกันว่าทีมที่ชนะคือทีม
มีการใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าเกิดขึ้นนะครับ

ไม่รู้ว่าพี่หอยจะยกสิทธิ์กำลังซ่านี้ให้กับทีม

ขอเชิญพี่หอยขึ้นสู่แท่น

ถ้าพี่หอยนะใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับสมิลาพาเพลินนะครับ
แต่ถ้าพี่หอยให้กับทีมเด็กอ้อนพระนครคีรีนั่นหมายถึงว่า ทั้งสองทีมจะมีคะแนนเสมอกัน การตัดสิน

ยกกำลังซ่าของพี่หอยมีผลต่อการแพ้ชนะของทั้งสองทีม
พี่หอยจะเลือกให้สิทธิ์นี้กับทีม
เด็กอ้อนพระนครคีรี
เสมอกับทีมสมิลาพาเพลินสิบเก้าต่อสิบ
ผมเชื่อว่าตอนนี้ ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทั่วประเทศนะครับ
จะด่าจะโกรธผมอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ผมเชื่อว่ามีแน่นอนนโมร้องได้เพอร์เฟคจริง

แต่สิ่งที่ผมเอาค้อนอันนี้ให้กับทางฝ่ายเพชรบุรี
คือจริงต้องบอกตามตรงว่าเพลงไทยทำได้ดี
แต่มันมีแค่การเกิดอุบัติเหตุทางด้านสุขภาพแค่นั้นเอง
สมมุติว่าพี่ไม่ได้ให้ค้อนอันนี้ไปเนี่ย
เขาอาจจะโทษตัวเองว่าเขาไม่เอาแล้วอะ
แบบสุขภาพไม่ดีแล้วอยากจะเลิกร้องเพลง
แต่พี่เชื่อว่าดนตรีมันบำบัดโลกได้ทุกโลก
ขอให้น้องทำต่อไป
สิ่งอันนี้ถ้าน้องรู้สึกท้อรู้สึกอะไร
น้องมองค้อนอันนี้ไว้แล้วเพลงไทยจงนึกถึงนโมวันนี้ไว้ด้วย
ผมเชื่อว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่เจ๋งมากๆอะ
แล้วพี่ก็อยากจะให้นโมรู้ว่าการเป็นนักร้องหรือเป็นอะไร
ไม่มีอะไรสำคัญเท่าความเป็นสุภาพบุรุษ
นี่คือมิตรภาพที่ดีที่จะเดินไปเป็นศิลปินทั้งคู่
แต่คนละสายแค่นั้นเอง

มาดูกันว่าทีมไหนจะได้ทุนน้ำใจ
เพื่อบ้านเกิดกลับไปในร้องได้ยกกำลังซ่า

เป็นการตัดสินที่ลำบากใจมากที่สุดของพี่หอย
ถึงน้องนโมจะเสียใจอย่างมาก
แต่ก็ยอมรับในการตัดสินนี้
ทำให้การแข่งขันในยกชิงชนะเลิศ
จึงมีความสำคัญมากสำหรับเด็กทั้งสองทีม

มาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้งสองทีมด้วยนะครับ

ร้องได้ ยกกำลัง ซ่าร้องได้ ยกกำลังซ่า

ร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์กับกิจกรรม
ร้องได้ยกกำลังซ่าและอามาโด
เพื่อลุ้นรับกิฟเซตจากอามาโด
มูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสัปดาห์ละสิบรางวัล
ร่วมสนุกและติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง
สนับสนุนโดยอามาโด
ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะ

จากวันนี้จะมี
พรุ่งนี้เข้าสู่การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ
เด็กจากต่างถิ่นต่างเป้าหมาย

มิตรภาพที่หลอมหัวใจของเด็ก
จะทำให้การแข่งขันในวันพรุ่งนี้

ซึ้งใจและน้ำตาต้องติดตามชมให้ได้นะครับ